ที่กระบี่ทำทีทำท่าเป็นลูกค้าแล้วกัน
แต่สุดท้ายก็เอาทองไปได้หนึ่งบาท
อาจจะดูน้อยนิดแต่เป็นโจรยังไงก็ต้องจับ

ความคืบหน้าทางคดียังไม่มีนะครับ

ห้า ตั้งอยู่ที่ตลาดเหนือคลองอำเภอเหนือคลอง

อายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี

กางเกงยีนสีดำดูภูมิฐานนะ
เดินเข้ามาภายในร้านทองแห่งนี้

หนักหนึ่งบาทกับทางเจ้าของร้าน

เห็นว่าเขาได้พยายาม
ชวนเจ้าของร้านคุยอยู่นานนะ

ร้อยคอทองคำออกมาให้ดูหนึ่งเส้น

สร้อยคอทองคำมาอยู่ในมือแล้ว

คือคนร้ายเขาก็พยายามที่จะดู

จนเจ้าของร้านเนี่ยละสายตา
แล้วก้มลงไปดูสร้อยทองเส้นอื่น

เห็นไหมแล้วมือเนี่ยนะก็กำ

เขาก็พยายามที่จะวิ่งตามไป

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนห้าโมงเย็นนะ
ของวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุเจ้าของร้านเข้าแจ้งความกับตำรวจสพเหนือคลองแล้ว
แต่จนถึงขณะนี้เจ้าของร้านบอกว่ายังไม่มีความคืบหน้าเลย
ตำรวจยังไม่สามารถตามจับคนร้ายได้นะครับ
สำหรับผู้ใดที่ทราบเบาะแสหรือว่าพบเห็นชายคนก่อเหตุ
สามารถแจ้งตำรวจสภเหนือคลองเพื่อช่วยติดตามคนร้ายรายนี้อีกทางหนึ่งด้วย
พอเข้าไปเนี่ยยังไงฮะ วิ่งเลย ก็เนี่ยค่ะ คือวิ่งหนีไปเลย
แล้วก็เห็นภาพชัดเจนนะคะ จับภาพได้ข้าง หน้าหน้าร้านครับ
แล้วก็ตอนออกนอกร้านด้วย อืมเนี่ยได้ตั้งแต่เข้ามาจนออกเลยนะฮะ
ฝากตำรวจที่กระบี่ด้วยนะครับ ค่ะ